ส่วนอีกหนึ่งสาวสาวคนนี้ก็เจอกระแสดราม่าอยู่พอสมควรนะคะ

เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องชุดที่เธอใส่ไปรับรางวัล
คือมีคนบอกว่าเธอไม่ค่อยปังอะไรแบบนั้น

แต่ว่าตัวเองเนี่ยแฮปปี้ที่ได้เปลี่ยนลุคดูลองดูในรูปแบบใหม่นะคะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าดราม่านี้มันยังไม่จบดี
คือมีชาวเน็ตเนี่ยเขานำภาพชุดเจ้าปัญหาที่สาวมิวเปลี่ยนลุค
ก็คือชุดนี้เนี่ยนะมาเปรียบเทียบกับคนที่เคยใส่มาก่อนก็คือ
คุณก้อยรัชวินที่บังเอิญเขาว่าบังเอิญนะมันเหมือน
ใส่แล้วไม่พังเหมือนมิวนิถาเขาว่าอย่างนี้ไปฟังกันว่ามิวจะรู้สึกยังไงบ้าง

แต่โมก็รู้แหละมันแบบเหมือนอันนั้นโมใส่แล้วมันหลวมนิดนึงอะเข็มขัดมันหลวมอะค่ะ

สำหรับตัวโมเองโมก็ชอบนะโมไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบไม่สวยหรือแย่อะไรอย่างนั้น
บางส่วนที่มันไม่ได้พอดีตัวในอย่างนั้นมากกว่า

มันก็ถือว่าเป็นการแบบเปลี่ยนลุคด้วย
แล้วก็ทีมทีมที่เราทำด้วยกันอะไรอย่างนี้ทุกคนก็แบบเออชอบก็ได้เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ลองเปลี่ยนลุคดูจริงแล้วคือกระแสวิพักษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของคนในวงการบันเทิง
มิวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่รู้สึกว่าตัวเองแบบเออได้เปลี่ยนลุคแล้วรู้สึกชอบ

แล้วก็ถูกมองว่าทำไมกระแสมันไม่เปรี้ยงเท่าที่ควร
เพราะว่ามองว่ายุคนี้ คือนิสัยของคนดูมันเปลี่ยนไปแล้วคุณ
คนดูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมองแบบดูละครผ่านทางหน้าจอเท่าไหร่
ก็เลยทำให้เรตติ้งอาจจะไม่ขยับเท่าที่ควรนั่นเอง
มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะอาจจะแบบไปชนกับเรื่องช่องอื่นอะไรอย่างนี้

นักแสดงและทีมงานเอง
เราก็เข้าใจนะว่าแบบตอนนี้โลกเขาไม่ได้แบบดูเขาไม่ได้ดูสด
เราก็เข้าใจเรื่องเรตติ้งว่าแบบเดี๋ยวนี้วัดไม่ค่อยได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงยุคนี้สมัยนี้เราก็ต้องเปลี่ยนมุมมองกันนิดนึง
มาวัดเรื่องของเรตติ้งผ่านทางหน้าจออย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ได้
เพราะว่าจริงกระแสตอบรับเนี่ยมันก็มีคนพูดถึงเยอะนะ

เพราะว่าคนสมัยนี้ก็มีการดูย้อนหลังบ้าง
หรือว่าใช้เวลาไปทำอย่างอื่นบ้างก็คือไม่ได้อยู่กับหน้าจอทีวี
คือนิสัยของคนมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องยอมรับ

จริงแล้วตอนนี้คนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ติดอยู่กับหน้าจอโทรทัศน์นะคะ
แต่ว่าอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์โทรศัพท์บอกเนี่ย